ใหญ่เลย ฮัลโหลเกาะ

สี่วัน แต่พาครอบ

เอาโต๊ะเก้าอี้ไปตากแดดฆ่าเชื้อกันแบบนี้ค่ะ
นอกจากที่เชียงรายแล้วนะคะคุณผู้ชมจุดนี้น่ากังวลมาก
เชียงใหม่ถามว่าน่ากังวลยังไงคือเชียงรายตอนนี้
รู้แล้วแหละว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครอยู่จุดไหนยังไง
เขารายตัวรายงานตัวต่อทางการแล้วแต่ที่เชียงใหม่เนี่ย
คนที่ไปเที่ยวสบายใจหลายที่หลังจากที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้แล้วเนี่ย
คุณคะ ยังไม่รู้เลยว่าผู้หญิงคนนี้ชื่อเสียงเรียงนามเขาคือใคร
เขาอยู่จุดไหนยังไงนะคะเขากลับมาเสร็จปุ๊บเช็คอินเลยค่ะ
ตามจุดท่องเที่ยวที่เจียงใหม่สถานที่ต่างเช่นร้านอะไรบ้าง
หมาล่าย่านถนนห้วยแก้วผู้หญิงคนนี้เขาก็ไปกิน
แล้วก็มีผับชื่อดังของเชียงใหม่เขาก็ไปกินด้วยนะคะไปกินไปทาน
แล้วขึ้นแคปชั่นบอกว่าโคโรนาหน่อยฆ่าโคโรนาหน่อยนี่นี่
นี้ฆ่าโคโรนาหน่อยนี่แหละค่ะเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ย
ผู้หญิงคนนี้อยู่ไหนยังไงตามมาหน่อยเขาใช้ชื่อเฟซบุ๊คว่าแนนนี่
แต่ตอนนี้เฟซบุ๊คของเขาปิดไปแล้วนะคะปิดไปแล้ว
สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ยังไม่สามารถตามตัวไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้ว
พี่น้องชาวเชียงใหม่ต้องระมัดระวังเพิ่มเป็นพิเศษนะคะ ส่วนอีสานจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดคือคุณไกรสอนกองฉลาดบอกว่าได้เชิญตัวผู้หญิงที่เพิ่งกลับมาจากเกาหลีใต้
แต่ไม่ยอมกักตัวอยู่ในบ้านพักเดินทางไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
ล่าสุดผู้หญิงคนนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์บอกว่าสามารถติดตามตัวได้แล้ว
ที่บ้านพักในจังหวัดสุรินทร์นำมากักตัวที่โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินเป็นที่เรียบร้อย
ลงใต้ค่ะบอกแล้วมีครบทุกภาคเหนือใต้ออกตกนะคะ
ไปที่จังหวัดกระบีคือมีผู้หญิงคนหนึ่งค่ะคุณผู้ชม
วันที่สองมีนาคมที่ผ่านมาเธอโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความบอกว่า
ขึ้นเครื่องบินจากสนามบินอินชอนเกาหลีใต้เพื่อกลับประเทศไทยแล้วข้อความระบุบอกว่า
ไม่ได้กลัวแค่ถอยมาตั้งหลักโอ้เราก็ตั้งหลักกันแทบไม่ทันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะอะไรเพราะผู้หญิงคนนี้เนี่ยหลังจากที่เดินทางกลับมาถึงประเทศไทย
แตะพื้นปุ๊บไปเที่ยวเลยค่ะไปเที่ยวในกระบีโดยเฉพาะเกาะพีพี
ก็พี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยมากของกระบี
เธอก็ไปด้วยนะคะพี่น้องชาวกระบีฟังแบบนี้แล้ว
ท่านระมัดระวังนะคะเพราะผู้หญิงคนนี้ไม่ได้กักตัวอยู่ที่บ้าน
ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดให้กักตัว สิบสี่ วัน
ผู้ว่ากระบี่จับตัวได้หรือยังจับตัวได้แล้วต้องกักตัวนะคะ
อ่ามาอีกหนึ่งจังหวัดค่ะอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก็เช่นเดียวกันค่ะ
เจ้าหน้าที่ต้องส่งรถชุดปฏิบัติการสวมชุดป้องกันปลอดเชื้อ
หลังจากที่ได้รับแจ้งว่ามีผู้ต้องสงสัยเป็นผู้หญิงวัย สามสิบห้า ปีพร้อมลูก
เดินทางมาจากเกาหลีใต้แล้วโพสต์ภาพไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง

ไม่ได้มีการดูแลตัวเองควบคุมตัวเองในระยะควบคุมสิบสี่วัน
อย่างที่ทางการกำหนดจนสร้างความวิตกกังวลให้กับเพื่อนบ้าน
ล่าสุดค่ะน่าจะเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องชาวจังหวัดตาก
เพราะว่าได้มีการนำตัวผู้หญิงคนนี้พร้อมกับลูก
ไปที่โรงพยาบาลแม่สอดไปควบคุมตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณผู้ชมค่ะอย่าทำเป็นเล่นไปนะคะ
สำหรับผีน้อยที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้
คุณเชื่อไหมว่ามันส่งผลกระทบมาก
นอกจากจะส่งผลกระทบด้านจิตใจของคนไทยในประเทศแล้ว
ส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการร้านค้าต่างที่ท่านผีน้อยทั้งหลาย
เดินทางไปใช้บริการเพราะเขาต้องปิดฆ่าเชื้อ
ให้บริการไม่รู้ว่านานแค่ไหน
จึงจะสามารถกลับมาเปิดได้อีก
และนึกถึงใจคนที่ไปรับบริการไปห้างนั้นไปร้านนั้น
คุณถ้าเขาได้ข่าวนี้ไปแล้วอุ้ยไม่อยากไปแล้ว
อาจจะไม่อยากไปสักเดือนหนึ่งส่งผลกระทบไหม
ส่งผลกระทบอย่าว่าไปคุณสุภาษราล่าสุดค่ะ
ผีน้อยที่เดินทางกลับมาจากเกาหลีใต้เซ็นทรัลลาดพร้าว
ก็ไปเที่ยวด้วยนี่ไงนี่คือผลกระทบที่เกิดขึ้นนะคะ
ล่าสุดค่ะอธิบดีกรมควบคุมโรค
คุณหมอสุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญชัยนะคะ
บอกว่าจะยกระดับควบคุมคนกลุ่มนี้
หลังจากที่ไปตรวจสอบแล้วพบว่าคนกลุ่มนี้
ไม่ยอมกักตัวตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่คือสิบสี่วัน
โดยจะให้พนักงานควบคุมโรคติดตามว่ามีใครบ้าง
แล้วมีอาการอย่างไรหากว่าฝ่าฝืนมีโทษนะคะ
โทษคือจำคุกไม่เกินหนึ่งปี

ถ้าเกิดว่าใครพบเห็นผีน้อยเดินทางกลับเข้ามาในประเทศไทย
แล้วไม่ยอมกักตัวในบ้านสิบสี่วัน

โทรแจ้งเลยเบอร์โทรขึ้นหน้าจอแล้วค่ะ
สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสอง นะคะ
คือตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยตามพรบติดพรบอะไรนะโรคติดต่อเนี่ย
ตอนนี้ค่ะก็มีการควบคุมโรคแล้ว
ถ้าเกิดว่าใครกลับมาแล้วเนี่ยไม่ได้แจ้งเนี่ย
ก็จะต้องมีการต้องดำเนินคดีตามกฎหมายนะ
ใช่ค่ะแต่มีคำถามว่าก่อนหน้านี้และที่เขาเข้ามาก่อนหน้านี้ล่ะ
เขาบอกว่ากฎหมายไม่สามารถดำเนินการย้อนหลังได้
แต่ว่าหลังจากนี้ไปจะเข้มงวดมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
ไปจัดการกลุ่มที่เข้ามาและไม่ยอมกักตัวเอง
อกจากนี้เมื่อวานนี้อธิบดีกรมควบคุมโรคก็บอกว่า
สังคมก็เป็นส่วนหนึ่งนะก็คืออย่าไปตีตาเขา
อาจจะมีการแชร์ข้อมูลกันได้แจ้งเข้าไปได้นะคะ
กรมควบคุมโรคแต่อย่าไปแสดงท่าทีรังเกียจ
นี่แหละจะยิ่งทำให้เขาไม่อยากปฏิบัติตาม